ไปให้ แต่ไม่ได้หมายความต้องเป็นไปตามตุ๊กตานั้น ถ้าเห็นเห็นด้วยกับแนวทางนี้
ก็มาดูว่าสสรที่จะมีขึ้นนั้นจะมาอย่างไรไปทำหน้าที่อย่างไร
ใช้เวลาทำหน้าที่เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ร่างเสร็จแล้วไปไหน
จะไปประชามติเลยหรือจะมาสภาก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปว่าในรายละเอียดต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังต่อเรื่องการเมืองนะคะ
แล้วก็ต้นรายการที่คุณผู้ชมได้ฟังไปโดยเฉพาะจากท่านประวิทย์นะคะ
ก็จะเป็นประเด็นที่จะถูกพูดถึงแน่ๆในเรื่องของเนื้อหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
เอาว่ากันว่าตอนนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยนะคะคือคุยล่วงหน้าไปเยอะมากค่ะ
เพราะจริงแล้วเนี่ยนะคะในวันแรกที่จะมีการพูดคุยกันของกรรมธิการ
ชุดแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ มกราคม

ดิฉันยังนึกไม่ออกเลยว่าชุดนี้จะพาไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูลอย่างไร

เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องการเมืองมากจริงในเรื่องนี้นะคะ
ย่อมมีผู้เสียอำนาจ

และย่อมมีผู้ที่อาจจะได้อำนาจเพิ่มกว่าของเก่าที่เขียนเอาไว้
เพราะฉะนั้นเรื่องของการต่อรองอำนาจมันเป็นเรื่องการเมืองอยู่แล้ว
สองท่านที่มาวันนี้อยู่ในชุดนี้ตำแหน่งเดียวกันค่ะ
คือรองประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยไม่อ่านชื่อยาวนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้
แต่ว่าเป็นชุดที่ที่ฉันขอถามคำถามแรกของทั้งสองท่านเลยว่า
ตกลงที่เกิดขึ้นมาชุดนี้ตั้งสี่สิบกว่าชีวิตเนี่ย
มาทำอะไรคะดิฉันไม่เห็นทางไปเลยสำหรับชุดที่ตั้งขึ้นมา
ตั้งก็ว่ายากแล้วหาประธานก็ว่ายากแล้ว
ไปยังไงต่อคะนี่ตั้งขึ้นมาทำอะไรกันคะ
สองท่านนะคะท่านแรกอาจารย์ภัยบูลนิติตะวันและคุณวัฒนาเมืองสุข
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

คุยกันก่อนที่จะปิดปีใหม่ไปแล้วก็เดี๋ยวเปิดมาสิบสี่คุยกันวันแรก

คือชุดนี้ตั้งมาเหมือนตั้งแก้เกี้ยวอะ
ตั้งเหมือนแบบอยากแก้ไขรัฐธรรมนูลใช่ไหมมีส่งเสียงมาใช่ไหม
อะได้เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันแต่มันยากมากตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
นี่เรายังไม่รวมเสียงสวที่พยายามส่งเสียงมาก่อนหน้านี้นะคะ
คืออาจารย์ชุดนี้ทำอะไรชุดนี้จะทำได้แค่ไหนคะ
ก็คือจะมาศึกษา เรื่องของการแก้ไขรัฐมนูล
ดังนั้นการศึกษานั้นมันต้องผู้ที่รู้
ผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สี่สิบเก้า ท่าน
เป็นผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในเรื่องของการบังคับใช้รัฐมนุนทั้งสิ้น
ทีนี้ก็รวมกันมา สี่สิบเก้า ท่าน

ฝ่ายไหนอยากจะเสนอว่ารัฐธรรมนูญนั้นควรจะแก้ไขปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงก็เสนอกันไป

ทำให้มีการบันทึกอย่างเรียบร้อย
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นทั้งสองฝ่าย

ว่าแก้อย่างนี้เพราะอะไรฝ่ายไม่เห็นด้วยก็คัดค้านไป

ว่าประเด็นการแก้ไขรำนูนมีประเด็นใดมั่ง

แล้วประเด็นนั้นที่ประชุมมีฝ่ายที่เห็นด้วย
มีหลักการยังไงฝ่ายไม่เห็นด้วยเพราะหลักการยังไง
แล้วคาดว่าผลเนี่ยนะเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะมีทัศนคติเกี่ยวกับการแก้รัฐมนุนนี้อย่างไร
แล้วสุดท้ายก็นำไปให้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วย

คือที่ที่กรรมาธิการชุดนี้จะคุยกัน
คือคุยกันว่าแก้รัฐธรรมนูลประเด็นไหนบ้าง
หรือคุยกันว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูล

คงไม่ใช่แล้วฮะมาถึงวันนี้แล้วอะ
ก็คือทุกท่านก็มามีมีการมองรัฐมนูล
ทั้งสองร้อยกว่ามาตรา ก็มีแต่ละท่านก็จะมีมาตราที่อยากจะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะก็อยากจะปรับปรุง
อย่างของผมก็มีสองมาตรานะฮะ
ของท่านอื่นก็มีนะฮะเยอะแยะนะ เพราะฉะนั้นยังไงเกิดการแก้ไขรัฐ
ธรรมนูลแน่ อะเดี๋ยวที่ฉันเอา เกิด แต่ว่าจะแก้สำเร็จไม่สำเร็จต้องดูประเด็นไหนนะฮะนะ
เพราะว่ามันเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็การแก้ไขรัฐมนูลผมเรียนไว้เลย
สำหรับผมนะฮะ จะต้องเกิดประโยชน์กับประชาชน ค่ะ

สองจะต้องเป็นไปโดยที่ต้องมีความเห็นร่วมกัน

ประเด็นก็มีแค่นี้ฮะสามข้อ

เดี๋ยวดิฉันกลับมาเดี๋ยวยากเองค่ะอาจารย์

ของพรรคเพื่อไทยที่เสนอไปเนี่ยนะฮะเราเรา

การที่เราตั้งคณะกรรมธิการขึ้นศึกษา

ถ้าคนในสภาเห็นด้วยว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้

ก็คือการฟังเสียงตัวแทนประชาชนโดยตรงแล้ว

ถ้าเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาแล้วควรจะ
รับการแก้ไขก็คือประชาชนเกินครึ่งประเทศเกินเสียงส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่ว่าท่านจะเป็นสวหรืออะไรอยากฟังประชาชนก็รอฟังซะ
เพราะฉะนั้นจะได้เลิกพูดนะฮะนั่นนี่คือประเด็นแรกนะฮะ
ประเด็นต่อมาเนี่ยผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาคุณไพบูลย์ก็บอกมีปัญหาแล้วก็อยากแก้
ทุกพรรคการเมืองที่ยื่นญัตติเข้ามาเนี่ยมันเป็นแทบจะเป็นเอกฉันท์ของทุกพรรคแปลว่าทุกพรรคเห็นว่ามันมีปัญหาแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาก็จะยื่นเข้ามาทำไมก็ยื่นเข้า มาทุกพรรคนี่นะฮะตอนนี้ก็กลับมาสู่ประเด็นของคุณไพบูลย์นั่นแหละ ค่ะ
ว่าเมื่อมันมีปัญหาแล้วเนี่ยมันควรจะแก้ยังไง

ก็คือมอบอำนาจถ้าเรายอมรับว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน
ยอมรับหรือเปล่า ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนใช่ไหม
ทำไมไม่ให้เจ้าของอำนาจเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนกำหนดกติกาการอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเนี้ย
ถ้าบ้านหลังนี้เป็นของคุณจอมขวัญก็ควรให้คุณจอมขวัญเป็นคนกำหนดสิว่าจะอยู่ในเนี้ยอยู่ยังไง
ยกเว้นเราจะคิดว่าเราใหญ่กว่าประชาชน แต่สำหรับผมหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เราคิดว่า วิธีที่ดีที่สุดก็คือโยนอำนาจนั้นกลับไปให้ประชาชน

สสรไงฮะให้ประชาชนไปตั้งคณะทำงานขึ้นมา
เมื่อรัฐมนุนมีปัญหาแล้วควรจะแก้ไข นะครับ ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ กำหนดไว้สองหมวดนะฮะ
หมวดหนึ่งว่าด้วยรูปแบบของรัฐ

หมวดที่สองคือหมวดพระมหากษัตริย์เราไม่ไปยุ่ง
เพราะฉะนั้นจากหมวดสามเป็นต้นไปเนี่ย
ก็คืนอำนาจให้ประชาชนไปคิด
เพราะประชาชนเป็นเจ้าของบ้าน
ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจใช่ไหม ค่ะ
รัฐนูลก็คือกติกาการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนี้

ถ้าเราเอาไปคิดเองอย่างที่คุณไพบูลย์บอกว่า

ถ้าเลสเป็นรายมาตราขึ้นมาเนี่ย

เราลดข้อขัดแย้งในสังคมดีไหม

เอาไปให้ประชาชนคิดประชาชนเขียน ถ้า

ถ้าทำงานเสร็จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันใช่ไหมคะ
วันเนี่ยคือสิ่งสิ่งที่จะต้องได้คือว่า

วันนี้มันเห็นแล้วแล้วมันมีปัญหาต้องแก้ไขแหละ
นะครับยอมรับกันแล้วคุณไพบูลย์ก็อยากจะแก้
ของท่านก็มีสองมาตราสามมาตราที่ท่านบอก

แต่แก้แบบไหนที่จะไม่เกิดความขัดแย้ง

ถึง แปดสิบสี่ เสียงเนี่ยนะครับเขาไม่โหวตให้ก็แก้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาอย่างที่ผมบอกคุณจอมขวัญเมื่อกี้ว่า

คือตัวแทนประชาชนนะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ตัวแทนจริงเลยชาวบ้านเขาเลือกมาไม่ได้ถูก
ใครตั้งมา และถ้าเกิดสภาเกินครึ่งหนึ่ง ค่ะ

แปลว่าประชาชนเกินครึ่งประเทศใช่ไหม

ไม่รวมฮะ สภาผู้แทนราษฎรอ๋ออันนี้ยังไม่รวม

สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขามาจากประชาชนถูกไหม ค่ะ

เขาบอกว่ารัฐมนูลมีปัญหาควรแก้เนี่ย
ก็มันก็แอสซูมได้ว่าประชาชนเกินครึ่งประเทศ

อาจารย์ตกลงการการ
สมมุติว่าสรุปว่าแก้นะคะแต่จะแก้โดยวิธีไหน
เป็นรายมาตราหรือว่าตั้งสอสอรอคือสภาร่างรัฐมนูลขึ้นมา
อันนี้คือใช้แค่เสียงสอสอหรือรวมทั้งสภาที่จะบอกว่ามันจะแก้ด้วยวิธีไหนคะ
การแก้รัฐมนูลยังไงก็ต้องเป็นไปตามรัฐมนูลมาตรา
สองร้อยห้าสิบหก คือจะ ต้องรวมสวด้วย ซึ่งรวม ถึง ใช่
แล้วก็ยังมีบางประเด็นนะฮะถ้าจะแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ย
ถ้าจะแก้นะวิธีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ยัง จะต้อง ทำประชามติทีหลังด้วย ดังนั้นยังต้องไป ทำประชามติอืม ไม่คุณจอมขวัญเมื่อ กี้ที่คุณ ผมพูด

ผมเมื่อกี้ที่คุณวัฒนาบอกว่าผมมองรัฐธรรมนูญมีปัญหา
คุณวัฒนามีปัญหามองรัฐมนูลกับผมต่างกันนะฮะ อืมต่าง
ผมไม่แก้ก็ได้มันยังไปได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่จะต้องแก้นะฮะผม
ก็มีประเด็นที่คิดว่าควรปรับปรุงนะฮะ
เพื่อให้เกิดประโยชน์เพิ่มขึ้นของประชาชน นะฮะ เดี๋ยวอาจารย์งั้น ถามขยาย

อาจารย์รู้สึกว่ามันมีปัญหาบางจุดเนี่ย

ถ้ามีการปรับปรุงให้มัน

ในความเห็นอาจารย์คือไม่แก้ก็ได้เหรอคะ ใช่เพราะ
ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญนั้นนะฮะ อ้าว
ถ้าแก้ก็ต้องแก้เพื่อให้มันดีขึ้น
คือไม่ได้หมายความว่าผมว่ามีปัญหานะฮะ
ผมเห็นว่าการแก้รัฐมนูลปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั้น
เป็นแนวทางของผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ

เพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนเพิ่มเติมขึ้น
ซึ่งอาจารย์ในใจอาจารย์ตอนนี้อาจารย์มียัง

แปลว่ายังไงอาจารย์ก็หนุนให้แก้ถูกไหมคะ

ถ้ามีคนถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยอาจารย์ไม่ต้องแก้ก็ได้มั้งเนี่ย

อาจารย์ไม่แก้ก็ได้ป่ะคะ

แต่ว่าถ้าไปรับฟังความคิดเห็นแล้ว
ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้รัฐมนูล
ถ้ามีความเห็นกันแบบว่ายังไง
มันก็บันทึกไว้ในรายงานการศึกษา

หรือไม่ก็ต้องดูกระบวนการที่ไปพิจารณาในอีกชั้นหนึ่ง

แต่ว่าก็ต้องฟังความเห็นคนอื่น
ไม่ใช่ว่าเอาความเห็นตัวเองมาตั้งว่าจะแก้แล้ว

คนนั้นไปขัดขวางผมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่

ที่ผมพูดเนี่ยคือขั้นตอนการศึกษา
การศึกษาไม่ใช่การแก้นะฮะ ศึกษาเพื่อ justify ค่ะ
ว่าตัวแทนของประชาชนเนี่ยเกินครึ่งนะ

ถ้าผลศึกษามันออกมาแบบนั้นว่าใช่ไหมครับ
ก็เท่ากับเราบอกสังคมนี้แล้วว่า
คนที่ประชาชนเลือกตั้งเข้ามาคือผู้แทนราษฎ
เพราะฉะนั้นบรรดาท่านสวอยากฟังประชาชนก็ฟังซะ
อันนี้คือการสะท้อนเสียงประชาชน
แต่หลังจากที่ผลศึกษาออกมาว่ามันควรแก้แล้ว
มันจะแก้ได้ไม่แก้ได้หรือไม่เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

Step แรกเนี่ยที่ผมกำลังพูดกับคุณจอมขวัญก็คือว่า
ผมเห็นว่ารัฐธรรมนูญมันมีปัญหาทุกพรรคเห็นว่ามีปัญหาแล้ว

ก็ยัตติที่ยื่นเข้ามาทุกภาคการเมืองนั่นแหละ
บอกว่ามันมีปัญหาควรแก้ไข
พรรคประชารัฐก็บอกมันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้
รายงานในในในในคำในญัตติมันบอก

แล้วจะแก้แบบไหนที่มันไม่สร้างความขัดแย้ง ค่ะ
ผมก็เสนอว่าก็คืนอำนาจให้ประชาชนไป
ให้ประชาชนไปเขียนกติกา
เลือกตั้งให้ประชาชนไปเลือกตัวแทนมาเขียนรัฐธรรมนูญ
นั่นแหละเป็นการแก้ที่ลดความขัดแย้ง

สมมุติคุณจอมขวัญบอกว่าควรจะแก้มาตรานี้
ก็มีคนไม่เห็นด้วยแน่นอน นะ ค่ะ
คุณภัยบูลบอกควรแก้เรื่องนี้ก็มีคนไม่เห็นด้วย

ทำไมเราไม่เอาเอาความต้องการที่เราคิดว่ามันควรแก้เนี่ย

ทำไมเราไม่ยอมรับอำนาจของประชาชนว่า

ประชาชนก็ควรจะเป็นคนกำหนดกติกาของประเทศนี้เอง

วิธีนั้นล่ะมันจะเป็นวิธีที่เราไม่ต้องเถียงกัน ค่ะ
ส่วนสิ่งที่แต่ละภาคการเมืองเนี่ย
มีข้อเขาเรียกข้อห่วงใย

ว่ามีปัญหาแบบนี้แล้วก็แนบในรายงานเนี่ยนะฮะ
เพื่อให้ตัวแทนของประชาชนที่เป็นสสร.

เช่น พรรคเพื่อไทยจะเห็นว่าควรจะมีสภาเดียว

สสรที่เลือกตั้งเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้ไปรับฟังคว

ถ้าจะแก้ต่างหากตอนนั้นเนี่ยไปฟังประชาชน

ในวิธี การปฏิบัติหลังจากที่กรรมธิการเสร็จงาน
สมมุติกรรมธิการสี่สิบเก้าชีวิต เสร็จแล้วก็รายงานสภา
รายงานสภาโดยที่สภาเป็นคนตัดสินหรือไม่ว่าแก้หรือไม่แก้
ไม่ได้ตัดสินรับรับรองผลรายงานนั้นไหม
สภาเห็นด้วยไหมถ้าสภาเกินกึ่งหนึ่ง
สมมุติในในคณะกรรมธิการเนี่ยจะมีความเห็นอาจจะเป็นสองแบบ ค่ะ
กรรมธิการเสียงส่วนใหญ่อาจจะเห็นว่าควรแก้

เข้าสภาสภาอาจจะโหวตเห็นด้วยกับเสียงส่วนน้อยก็ได้ว่าไม่ควรแก้
อันนี้ก็คือ คนตัดสินคือสภา

เรียนย้ำอีกทีคือคนที่จะตัดสินว่าจะแก้หรือไม่แก้
คือเดินหน้าเพื่อแก้หรือจะไม่ได้แก้กันเนี่ยนะคะ

ภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่รัฐสภา

เรื่องแก้ไม่แก้ต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นประเด็น

ถ้าแก้สอสลนี่ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้น

ว่าสสรผมไม่ได้เห็นว่าตรงไหนที่ว่าจะเป็นศักดิ์หรือสิทธิ์
ที่จะดีกว่าสมาชิกสภาผู้แทนรา

ซึ่งมันมีผลต่อการจะเดินหน้าแก้หรือไม่แก้หรือเปล่าคะ
ด้วยมีหรือไม่มีก็ได้ทั้งสองแบบนะฮะ
คือถ้าสภาเห็นว่ามันมีมันเห็นด้วยกับรายงานเช่นกรรมธิการเนี่ยเห็นว่าควรแก้
สภาเห็นด้วย ก็แปลว่าสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนเขาเห็นด้วย ค่ะ

เขาไม่เห็นด้วยก็ได้ก็อาจจะเห็นว่าไม่เห็นด้วยสมมุติอย่างนี้
มันอยู่ ที่ประเด็นไหนฮะ อันนี้อันนี้ ไม่ที่ฉันกำลังจะถามว่า

ขั้นตอนที่ถามคุณวัฒนาเนี่ยค่ะคือตกลงแล้วต้องใช้สวด้วยไหมว่าต้องเห็นด้วยว่า
ขั้นตอนการ แก้ไขจึงจะใช้สวนี่ไม่ใช่แก้ไขนี่มันแค่ผล ศึกษาเราจะเดินหน้า คือกา
แก้รัฐมนูลไม่ว่าในยุคไหนต้องใช้ที่ประชุมรัฐสภา
ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเขาต้องมีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว

แต่อันนี้มันผลศึกษามันการศึกษามันไม่ใช่การแก้
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวกำลังจะถามว่าคืออันนี้คือของ คณะกรรมธิการนี้ของสภาผู้แทนราษฎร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

ถ้าสมมุติว่าในในรายงานเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีปัญหาควรแก้
แต่สภาของสสเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าไม่ควรแก้เนี่ย
มันเท่ากับประชาชนส่วนใหญ่ต้องเคารพแล้วเห็นว่ายังไม่ควร
คนมันจะเดินหน้ามันก็คงจะต้องชะลอแล้ว เพราะมันเคารพประชาชนถูกไหม ซึ่งอะงั้นงั้น เอาสั้นๆนิดเดียวคือเราเราคิดว่าจะได้เดินหน้าแก้ไหมคะอะ ก็อยู่ที่ เริ่มต้นนับหนึ่งมันอยู่ที่ เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเห็นว่าควรแก้ไหมคือสส.
ผ่านไม่ผ่านไม่โทษไม่ใช่คำนี้ คือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ค่ะซึ่ง อ่า ใช่ ถ้าถ้าสภาผู้แทนราษฎรก็เห็นด้วยว่ามันมันมีปัญหาควรแก้เนี่ย
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความชอบธรรมที่เราจะบอกประชาชนแล้วว่า
เฮ้ยมันควรแก้นะ แล้วจะแก้อะไรค่อยไปว่ากันอีกทีนึง อะงั้นดิฉันถามคุณวัฒนา

คิดว่าตกลงเขาสภาสอสอค่ะ

เพราะว่าเนี่ยคนที่อยากแก้รัฐธรรมนูญคุณจอมขวัญจำไว้นะฮะ

คือเรียนเข้าใจที่ทั้งสองท่านพยายามอธิบายนะคะ
แต่ถ้าสมมุติเรามองไปแบบ

คือมันจะแก้โดยวิธีไหน

เหมือนแก้เกี้ยวที่เขาเคยแซวกันเนี่ยนะคะ

แล้วสวจะเข้ามาขั้นตอนไหนในการแก้ไขเนื้อหาได้หรือไม่

การแก้ไขเป้าที่ว่านี้เนี่ย
มันมีบางคนที่อาจจะเสียอำนาจสักครู่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ตอนโฆษณาเราก็จัดรายการในช่วงโฆษณากันเอง

อาจารย์ภัยบูลค่ะที่บอกอาจารย์มาเริ่ม
คืออย่างที่บอกไว้คือกรรมธิการทำเนื้อหาไป
ไม่มีการโหวตยกมือกันแพ้ชนะในกรรมธิการใช่ไหมคะ
ไม่มีนะจะไป โหวตว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้หรือไม่อะไรต อ่า

มีแค่ว่าท่านมีความคิดเห็นว่าจะต้องแก้รัฐมนุนมาตราไหนนะ
เพราะเหตุใด ข้างนี้เป็นฝ่ายเสนอข้างนี้ก็เป็นฝ่ายค้าน อ่า

ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรก็เขา ว่าไปมัน มันก็บันทึกคือแค่จะมี

สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความเห็นของกรรมธิการทั้งสองฝั่ง

ถ้าแบบอย่างนี้รับรองไม่ต้องไปทำอะไรกัน
เพราะกรรมธิการฝ่ายรัฐบาลก็คว่ำหมด ให้ให้

เพราะไม่ได้ก็เพราะมันไม่มีการลงมติ
มันมีกรรมธิการเสียงข้างมากเห็นยังไง
สุดท้ายก็อาจจะเห็นด้วยกับเสียงข้างน้อยหรือเสียงข้างมากมันมัน

เช่นประเด็นนี้กรรมธิการเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าอย่างนี้
เสียงส่วนน้อยอาจจะสูงความเห็นว่าผมเห็นแบบนี้
ในประเด็นใดในชั้นกรรมธิการทีนี้มันจะถูกบันทึกไว้เป็นเนื้อหาที่
ศึกษาเสร็จแล้วก็เอารายงานเข้าไปเพราะผลศึกษามันอาจจะออกมาว่า

ประเด็นไหนมาตราใดของผมจะต้องลงแน่
คือไม่มีใครมาตัดสิทธิ์ผม

จะต้องเสนอว่าเป็นรายมาตรา อ่า
ท่านต้องบอกมาเพราะว่ามาตราสองห้า

แล้วเราจะไปบอกว่าศึกษาแต่สองห้าหกไม่ศึกษามาตราอื่น
ผมก็ต้องแย้งบอกว่ามันไม่ถูกมันเป็นไปไม่ได้นะ

ค่ะถามอาจารย์ภัยบูลเลยคือจริงแล้วมันอยู่ในข่าวอยู่แล้ว
ว่าฝ่ายค้านต้องการให้มีสสร.

ก็เรา คิด ส สลต้องย้อนไปถึงปีสามเก้าที่ตั้งสสล.
ก็อาจารย์บรศักดิ์ก็เป็นสสรด้วย

อะแล้วสสนี่ไม่มีค่าเลยใช่ไหม

ไม่สสไม่มีค่าเลยใช่ไหม เดี๋ยว
ตั้งห้าร้อยคน ต้อง ต้องให้ไปเลือกสสรมา อ่า เข้าใจค่ะ
แล้วสสรลองดูรายชื่อสิฮะนะ

แล้วแถมศาลรัฐธรรมนูลก็มีคำวินิจฉัย

การที่จะไปลื้อรัฐมนูลใหม่ทั้งฉบับ

มีปัญหานะเพราะรัฐมนูลฉบับนี้มีการลงประชามติ

ประชามติบ้าอะไรคืออย่าไปอ้างเรื่องประชามติ
อย่าไปอ้างว่าถูกจับขัง
เพราะว่าคุณวัฒนากับคนอีกสิบล้านคน
ก็ไปออกเสียงได้แล้วลงไม่เห็นด้วย
เมื่อลงไม่เห็นด้วยแค่สิบล้านกว่าเสียง

แพ้แล้ว เสียงข้างมาก ขออนุญาต
เห็นด้วยไป แล้ว อะ ขออนุญาต ดึง กลับมาปีหกสามแป๊บหนึ่ง
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปเถียงกันในบรรยากาศลงประชามติอีกอะ
ผมจะบอกว่า เริ่มต้นงี้นะฮะ ก็นั่นน่ะเลย
คือคือวันนี้กรรมธิการก็จะไปกำหนดกรอบกัน
กรอบว่าจะศึกษาวันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ประชุมครั้งแรก
มันเพิ่งตั้งตำแหน่งกันในกรรมาธิการกัน
วิธีทำงานก็คือจะไปกำหนดกรอบ กรอบการทำงาน

เราจะทำเรื่องอะไรบ้างก็ไปคุยกันในกรรมธิการ
ทีนี้ที่ที่ฉันเห็นภาพนะคะคนนอกใจร้อนเห็นภาพก็คือว่า
เดี๋ยวก็คงไปเถียงกันเพราะเท่าที่ดูนะคะ
เท่าที่ดูคือมันคงมีการแก้ไขรัฐธรรมนูลนั่นแหละนะคะ
คือถ้าดูไม่แก้เลยฝั่งที่บอกจะไม่แก้เอาซะเลย
ดูจะเหมือน กับ นี่ คนอยากแก้ รัฐบาลเขาไม่เข้าไป
คนอยากแก้นะ รัฐบาลคนคนไม่แก้เลยอะเขาจะเข้าไปทำไม
ก็ นี่เป็นคณะ ศึกษา เพื่อแก้ รัฐธรรมนูญ อ่า เพราะฉะนั้นเพราะ ฉะนั้น อ่าเพราะ
แต่ว่าแก้ประเด็นไหน คือทางที่ไปเนี่ยไปแน่
แต่ว่าจะไปกันอีท่าไหนใช่ไหมคะ
อาจารย์ภัยบูลก่อนคือถ้าที่ฉันตามข่าว
คือว่าฝั่งหนึ่งเขาอยากได้สอสอรอคือสภาร่างรัฐมนูล
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าก็เลือกมาหลายมาตรา
แล้วก็จัดการในสภาเรียนสรุปถูกไหมคะ
คือของผมมองว่าการจะแก้ไขรัฐมนูญนั้น
จะต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนมากขึ้น
จะต้องแก้แล้วให้ได้ประโยชน์กับประชาชนมากขึ้น
ไม่ใช่ไปให้ประโยชน์กับนักการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะ

เงื่อนไขข้อที่สองจะต้องสามารถเห็นความเห็นร่วมกันได้
เงื่อนไขที่สามต้องไม่สร้างความขัดแย้ง
นะถ้าได้สามประการนั้นก็ดำเนินการ

ผมเข้าใจว่านะมีความเห็นร่วมกันได้
รวมทั้งสวด้วยเห็นร่วมได้

ฝั่งหนึ่งเขาจะเสนอสภาร่างรัฐธรรมนูล
คือให้มีสอสอรออาจารย์แย้งถูกไหมประเด็นนี้
ถูกต้องไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน
ถ้าจะมีสอสรมันต้องแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกถูกไหมค

แก้เพื่อมีสสรซึ่ง อาจารย์ ไพบูลย์ อาจารย์ไพบูลย์จะง้างแน่ไม่มีประโยชน์แล้วก็มี
ไม่สามารถหาผู้เห็นร่วมได้นะฮะแล้วก็ผมก็ไม่เห็นด้วยแล้วล่ะนะ
แล้วก็สร้างความขัดแย้งแน่นอนก็ไม่เป็นไร

มีสภาร่างรัฐธรรมนูลมันมันมีความขัดแย้งอะไรคะ
ก็แล้วใช้รัฐสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมีปัญหาตรงไหน
ก็ รัฐสภาเนี่ยมัน สองร้อยห้าสิบคนมันไม่ได้มาจากประชาชนอยู่ แล้ว เอออะอะทางฝั่งนี้เอาเ อา
เพราะอาจารย์พูดถึงสองร้อยห้าสิบที่รวมสวเข้าไปด้วยถูกไหม
เวลาเราพูดถึงรัฐสภาคุณวัฒนา คือผมกำลังบอกว่า
การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเรายอมรับว่าอำนาจเป็นของประชาชน
ประชาชนไปเขียนยังไงมาเนี่ยก็เคารพประชาชนมันไม่มี
ยังไม่รู้เลยประชาชนจะเขียนยังไงไปกลัวอะไร

ถ้าเรียกตัวเองว่าตัวแทนประชาชนว่า
วันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหม

ทำไมไม่ให้ประชาชนเป็นคนกำหนดกติกาการอยู่ร่วมกันล่ะ

ถ้าเรียนลองลองเอาคำถามถามคุณวัฒนากลับไปบ้างว่าคือ
คืออันนี้มันเพิ่งใช้มาไม่กี่ปีนะคะแล้วแล้ว มันมีปัญหา
แล้วเราต้องยอมรับว่ามันผ่านประชามติจริง
คำถามคือว่าถ้าจะแบบตั้งสอสอรอใหม่

รัฐมูลฉบับนี้เนี่ยผ่านประชามติถูกต้องนะฮะ
แต่เป็นประชามติที่มันปิดกั้น

ผมเนี่ยโดนอุ้มโดนจับไปตั้งไม่รู้กี่ที
ถ้าเปิดฟรีให้แสดงความเห็นโดยเสรีผล

มันชนะด้วย เอ้า ก็ แล้วมัน แล้วมันเลือกบาง มาตรามาพูดกันไม่ได้หรอคะ

ประเด็นของคุณภัยบูลก็คือคุณภัยบูลคิดว่าควรแก้รายมาตรา
ผมเห็นว่าถ้าจะแก้ไขเนี่ยก็โยนอำนาจให้ประชาชนก็ไปเขียนเถอะ

ประชาชนบอกว่าคุณจะอยู่ในประเทศนี้คุณต้องทำแบบนี้

ประชามติมันเสรีหรือเปล่าประชา

คนที่แสดงความเห็นค้านรัฐธรรมนูญเนี่ยโดนอุ้มหมด
มันเป็นประชาธิปประชามติที่มันไม่เป็นเสรี

คือถ้าเราไม่ ก็สิบล้านคนไปไม่เห็นด้วยอะ

เอา สิบหก ล้านคนไปทิ้งไว้นะ สิบหกจุดแปด

คนมาใช้สิทธิ์ยี่สิบเก้าล้านกว่าคน

แล้วทำไมไม่ให้มันเป็นเสรีแล้วคุณไปปิดกั้นทำไม

ถ้าคุณเปิดเสรีให้อีกฝ่ายเขาแสดงความเห็น

นี่ยังสู้ไม่เต็มที่เหรอตั้งสิบล้านสิบล้านเสียง

มันจะมีบรรยากาศคนที่ถูกเอาผิด

จะ เอาผิด ตอนใดก็ตามนะ ร่าง รัฐธรรมนูญตอนนั้นอ่าค่ะ

คนไปใช้สิทธิ์เนี่ย เขาไปใช้สิทธิ์

เขาเข้าไปอยู่ในนั้นเขาไม่กาไม่เห็นด้วย
คุณไพบูลย์ครับ ถ้า ถ้าปล่อยให้เลือก ถ้าปล่อยให้ ดีเบตโดยเสรีเนี่ ย ไปทั้ง ยี่สิบเก้า ล้านเสียง เออ ทำไมถ้า ถ้าถ้า ไม่ใช่ โดย โดยเสรีนะ ทำไมถึงค่อยมีผู้เห็นด้วยสิบหก อะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณวัฒนา อ่าอ่า
จุดแปด ล้านคน ล้านคน ก็เพราะมันถูกปิดกั้นไง ความหมายของคุณ
คืออย่างนี้คุณภัยบูลไปคิดว่าโดนจับไปแค่สิบคน ทำไมตั้งสิบหกล้าน
คือไอ้สิบคน คนที่พูดโดน จับไปใช้สิทธิ์บท วันนั้น นะฮะ ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เชิญเชิญ เดี๋ยว คือ

คือคนจะกี่คนโดนจับก็แล้วแต่มันคือการปิดกั้นการแสดงความเห็น
มันทำให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้รู้ความเลวความเฮงซวยของรัฐธรรมนูล
เข้าใจไหมฮะมันไม่ได้เป็นบรรยัตยางว่าคุณถูกจับแค่สิบคน
นี่ชนะตั้งสิบหกล้านชนะตั้งหกล้าน มัน ไม่ใช่อะ เรียน
เข้าใจประเด็นทีนี้ขออนุญาตขออนุญาตทั้งสองท่านนะคะ
เรียนกลับมาหกปีหกสามก่อนอาจารย์ภัยบูล
คือการตั้งสอสรมันมันไม่ดียังไงคะ
คือถ้ารัฐธรรมนูลมันดีเนี่ยเนื้อหาที่มันยังดีมันจะยังอยู่แล้วก็ผ่านสสรแน่
ผมทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภาผมก็ถามว่า
คุณจะแก้มาตราอะไรไอ้สสลเนี่ย คุณจะไปแก้มาตราอะไร
แล้วสสรต้องรายงานอาจารย์ด้วยเหรอคะ
คนที่เสนอบอกเอาสสลเนี่ยก็ต้องบอก
แต่ทำไมเขาไม่บอกทำไมต้องไปบอกสสลแล้วบอกให้ไปไม่รู้
ใครก็ไม่รู้เอามาเขียนแก้รัฐมนูล
เพราะอะไรเพราะต้องการหมกเม็ด
ที่จะแก้เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตัวเอง
เดี๋ยวเรายังไม่เรายังไม่รู้ที่มาของสสรเลยหรือเปล่าคะ
ผมเปิดเผยผมแก้อะไรก็เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชน
ผมก็แก้ มาตราเกี่ยว กับสิทธิและ เสรีภาพ แล้วแล้วสสร
ไม่มีหมกเม็ดหรอกเพราะว่าสอสรมาจากเลือกตั้ง
ไม่ใช่ก็ถามมาบอกมาสิว่าจะแก้มาตราอะไร
เท่านี้เท่ากับอย่างนี้คือเราก็ไปกำกับสสล.

ผมไม่เชื่อในกรในขอในแมวอะไรก็ไม่รู้

ยังแล้วตอบไม่ได้แม้กระทั่งว่าสสลคือใคร
แล้วจะแก้มาตราอะไรแล้วจะทำให้ผมเชื่อได้ยังไง

คือจะรอฟังว่า สส ไม่ใช่ ไม่เอาสสร.

ไม่เห็นเลยว่าทำทำไมจะต้องไปใช้วิธีสสล.
มันไม่เปิดเผยมันไม่โปร่งใสมันตรวจสอบไม่ได้

ให้ทางให้ทางคนเสนอสอสร.

ไม่มีใครไปหมกเม็ดหรอกถ้าเคารพประชาชนนะฮะ
ไอ้ที่หมกก็คือตั้งคนนู้นคนนี้เข้ามานั่นมันหมก

นั่นคือตัวแทนของประชาชนและตัวแทนประชาชนก็มาเขียน

นอกจากประชาชนได้เพราะประชาชนเป็นคนเลือก

ควรจะแก้โดยการให้ประชาชนไปเขียน ค่ะ
นะฮะวันนั้นเถียงกันก็ไม่จบผมว่าไปประเด็นอื่นเถอะ

คือเนื้อหารัฐมนูลจะไม่ไปแน่เพราะเอาแค่รายมาตรา

จากนั้นก็เดินต่อไปถึงว่าแล้วมาตราที่ว่ารายมาตรา
มีอะไรบ้างก็ว่า กันไป ไม่ดิฉันกำลังจะถามว่าแล้ว
ใครจะเป็นคนชี้ว่ามีสอสรไม่มีสอสรหรือว่าจะแก้บางมาตรา
สภาเนี่ยเขาก็จะเขาก็แสดงความเห็นใน
ในสภาผู้แทนรัศดรมันก็จะบอกเอง
แต่โหวตออกมายังไงมันก็ไม่ใช่การแก้ไข

เสร็จแล้วจากนั้นกระบวนการจะขอแก้ไข

หรืออาจจะไม่แก้หรืออาจจะ หรืออาจจะแก้ไม่ได้ บันทึกไว้ อ้าวเดี๋ยว

ที่เราคุยกันมาทั้งหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือ
ไม่รู้ไม่รู้อย่างนี้เหรอคะ ไม่รู้ ไม่รู้จะได้แก้หรือเปล่าเงี้ยเหรอคะคือ คืออย่างนี้ฮะไม่
ไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไร
ถึงค่อยจะไปทำแก้รัฐมนุนมาตรานี้
แล้วก็มีเหตุผลอะไรที่จะ ไม่เห็นด้วยกับการแก้ รัฐธรรมนูญมาตรานี้ ใช่ ใช่แต่

การแก้รัฐมนูลเนี่ยมันมันยื่นได้สามสามแบบ
ก็คือหนึ่งเนี่ยคอรมอเป็นคนยื่นขอแก้ไข

รัฐสภาเป็นคนเป็นคนรวมเข้าชื่อยื่นขอแก้ไข

จำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าชื่อกันขอแก้ไขค่ะ
มันก็จะโหวตทั้งว่าจะออกมารูปแบบไหนอะไรยังไง ซึ่ง

ตอนที่โหวตว่าจะยังไงกันเนี่ยคิดว่า

ใช้รัฐสภาแปลว่ารวมสวถูกไหมคะ
แล้ว เอาแค่อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ที่อาจารย์ออกมาบอกว่ามันมันมีบางอย่างนะ

สมมุติคุณแตะอันนี้คุณจะแก้ยากแล้ว มันจะไป ไม่แปลกหรอกครับ

แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มาจากประชาชน

เผด็จการตั้งเขาก็ต้องหวงตรงนี้
ถูกไหมฮะไม่แปลกผมผมไม่ได้มองเป็นเรื่องแปลก

จะได้รู้สักทีว่า
ไอ้ที่บอกว่าตั้งสอสลแล้วจะเป็นประโยชน์กับประชาชน
อำนาจประชาชนอะไรทั้งหลายจริงไม่ใช่เลย
เป็นประโยชน์กับนักการเมืองทั้งสิ้น
จะได้เอาความจริงมาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา

ผมก็เลยบอกว่าให้สื่อมวลชนเข้าไปที่ประชุม กรรมาธิการด้วยจะได้ ฟังก็เพิ่งเป็นความรู้ใหม่
การแก้โดยประชาชนนี่เป็นไปผมเพิ่งได้ความรู้ใหม่จากคุณไพบูลย์ก็
คือที่ฉันเปิดเปิดมาตราสองร้อยห้าสิบหกคาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้คุยเลย

คำถามก็คือว่าตกลงที่เราคุยกันมาทั้งหมด
ที่เราพูดเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูลถามแบบตรงไปตรงมานะคะ
คืออันนี้เป็นประเด็นแก้เกี้ยวร่วมกันหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมเราอาจจะเคยเห็นถ้าเราไม่นับในสมัยที่มีสสร.
การพูดถึงการแก้รัฐมนูลในรายมาตรา
เราพอจะเคยเห็นกันมาแล้วนะคะ
ก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างว่าใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์
ก็พูดไปนะแก้ไขรัฐธรรมนูลแต่แก้ตรงไหนบ้างล่ะแก้
แก้อะไรบ้างคะอะไรสำคัญสุดลองยกตัวอย่าง คืออย่างนี้
รัฐมนุนฉบับนี้โครงสร้างทางอำนาจมันผิด

โครงสร้างอำนาจผิดเพราะว่าอำนาจการตรวจสอบควรจะเป็นของประชาชน
แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันสร้างรัฐราชการเอาอำนาจการตรวจสอบไปไว้ที่สตงบ้างปปชบ้าง

ประชาชนอำนาจการตรวจสอบต้องเป็นของฝ่ายนิติบัญญัติ
โดยที่ใช้กลไกตรงนั้นเป็นเครื่องมือ
แต่วันนี้เราอำนาจสตงมีอำนาจไปหยุดเรื่องนั้นได้ด้วยด้วย

อันที่สองคือกระบวนการเลือกตั้งระบบการเลือกตั้งมันสร้างความสับสน

เลือกคนหนึ่งมันได้มาอีกคนนึง

มันสร้างความสับสนให้กับประชาชน
กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยมันควรจะเป็นกระบวนการที่ประชาชนมีความเข้าใจง่าย
นะฮะในพรรคประชารัฐญัตติเขาก็เขาก็เสนอเรื่องนี้มา

มันมีหลายเรื่องที่เป็นปัญหาในในในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อีกเรื่องหนึ่งคือการให้อำนาจสวที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยนะครับ
ไม่แปลกถ้าคุณจะเป็นสภาพี่เลี้ยง
แต่อำนาจที่มาของคุณเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับอำนาจที่มี
ในสหรัฐที่เขามีสวเพราะอะไรเขามาจากการเลือกตั้ง นะฮะ

เพราะว่าเสียงของเขาเนี่ยมันเกินสส เขาจึงใช้เสียง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ไงฮะไอ้หกสิบ
สองในสามถึงจะถอดถอนประธานาธิบดีได้
เพราะประธานาธิบดีเข้ามาจากเลือกตั้งทั่วประเทศ
ทุกอย่างมันมีหลักเกณฑ์เราก็ไปอ้างว่าเรามาเอาอังกฤษ

สภาสูงของอังกฤษเขาไม่มีอำนาจอย่างที่เราใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะ
นั่นคือคือโครงสร้างทางอำนาจมันผิด
แล้วก็ภายใต้กระบวนการตามรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย
คุณไม่มีทางได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
เพราะมันเป็นลักษณะไม่ให้พักใดพักหนึ่งได้เสียงข้างมาก
มันก็จะเกิดรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแบบนี้

แล้วก็อยากจะอยากจะชักชวนคุณไพบูลย์ว่า
คือทำกฎกติกาเนี่ยให้มันเป็นสากลเถอะนะครับ

กติกาให้เป็นสากลทำทุกอย่างอย่าให้มันบิดเบี้ยวไอ้กระบวนการเลือกตั้งแบบนี้นะฮะ
มีที่เดียวในโลกนะคุณคุณจอมขวัญรู้หรือเปล่าไอ้จัดสรรปันส่วนคนเยอรมันไปเอา
อ้างว่ามาจากเขาเยอรมันบอกเฮ้ยของผมไม่ใช่แบบนี้
แบบที่กำลังเขียนมีแห่งเดียวในโลก เขียนขึ้นมาเพื่อไม่ให้พรรคใดพรรคหนึ่งชนะเลือกตั้งได้เสียงข้างมาก
ที่ที่คุณวัฒนาบอกมาสามเรื่องนี้ใหญ่หมดเลยนะคะ ถ้าสมมติเอาอาจารย์ไพบูลย์บ้าง
ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะแก้ไปหลายมาตราอาจารย์อยากแก้อะไรบ้างคะ
ก่อนอื่นผมบอกก่อนนะว่า คุณวัฒนากำลังมาชี้นำสสลที่จะตั้ง
เท่ากับตอบคำถามผม ไหนบอกว่าต้องรอให้สสรเขาไปพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญมาตราไหน
แต่คุณวัฒนากำลังบอกเนี่ยกลายเป็นว่าพูดแทนสสรที่
ว่าจะตั้ง แต่คุณวัฒนาไม่มีสิทธิ์เลือกสสรนะหรือถ้ามีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์
ไม่เป็นผมไม่เป็นอยู่แล้ว เสียงเดียว อืม แต่ ว่า ทั้งหมดเนี่ยนะ อะอะอะอะค่ะ
ส่วนผมอะผมเห็นว่าเรื่องรัฐมนูลที่จะแก้มาตราไหน ค่ะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่า แก้ รัฐธรรมนูญเดิมแก้เป็นรายมาตราก็จะต้องเพิ่ม เข้าไปได้
แก้โดยที่ให้แก้อย่างนี้ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้
อันนี้คือเราจะเราจะง้างแน่แต่ทีนี้
เพราะว่ามันเคยขัดแย้งกันตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาแล้ว เรื่องนี้
ซึ่งขัดแย้งกันจนกระทั่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ
เรื่องนี้มันจบไปเรียกว่ายากเป็นไปไม่ได้นะ
เรื่องที่สองแก้มาตราอะไร
ก็ต้องมาดูเป็นมาตราส่วนผมแก้เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชน

อย่างเช่นมาตราที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าวงเล็บหนึ่ง
ที่เขียนไว้ตั้งแต่รัฐมนูลห้าศูนย์

รัฐมนูลห้าสิบมาเริ่มเขียนก็คือ
ต้องไม่ให้ไปก้าวก่ายเกี่ยวกับงานประจำนะฮะ
ของข้าราชการและ เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ต้องไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานประจำค่ะ
ซึ่งมันทำให้ในบางครั้งที่ประชาชนเขาได้รับความเดือดร้อน
หรือประสบอุบัติภัยต่างเนี่ย

ตรงนี้ไม่ได้แต่ผมก็เสนอให้เพิ่มเติมตรง๑๘๕วงเล็บ๑นั้นน่ะนะฮะ
ก็คือต้องไม่ให้ไปเกี่ยวข้าราชการประจำเนี่ยนะเว้นซะแต่เป็นเพื่อ
ไปช่วยเหลือประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนอันนี้ข้อที่หนึ่ง
คือเพื่อจะให้เป็นประโยชน์กับประชาชนมากขึ้น นะแต่ถามว่ามีปัญหาไหม มีอะไรต่อคะ
มันก็คือถ้าแก้ได้มันก็จะเกิดประโยชน์กับประชาชน มากขึ้นส่วนที่สองเป็นมาตราอ่า อ่า
วงเล็บสามที่เขียนว่าเป็นสิทธิของชุมชนนะฮะที่มีปัญหาก็ไปฟ้องร้องหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐได้
แต่ปรากฏประชาชนจะเอาอะไรไปฟ้องล่ะไม่มีความรู้ทางกฎหมายไม่มีนักกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
ผมก็อยากจะเพิ่มเติมให้สิทธิชุมชนนั้น
ในข้อนี้มีเพิ่มต่อท้ายว่า
และมีสิทธิ์ที่จะจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐ
ในเรื่องนักกฎหมายหรือการช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย

เพราะชุมชนจะได้ไม่ต้องไปประท้วงอะไร
เกิดปัญหาขึ้นก็ฟ้องไปยังศาลปกครอง
มีนักกฎหมายของรัฐส่งมาให้เงินสนับสนุนทนาย

เขาก็เสนอว่าอยากจะให้แก้มาตราหนึ่งร้อย

เขาก็อยากจะให้ว่าถ้าแก้ตรงนี้เพื่อที่จะให้ประชา
กฎหมายรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้เขียนตึงเกินไป
ทำให้สสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องให้ความเห็นงบประมาณไม่ได้เลย
เขาก็บอกว่าอยากจะให้สอสอนั้นมีส่วนที่จะไปให้ความเห็นในเรื่องงบประมาณ
อันนี้รู้สึกท่านที่มาจากพรรคอื่นนะฮะ

ซึ่ง อาจารย์อาจารย์ไม่รู้สึกว่าเรื่องของระบบอำนาจอย่างอย่างทางที่คุณวัฒนาบอกว่ามีปัญหาเลยนะคะ

ระบบเลือกตั้งก็มีสมาชิกบางท่านจะเสนอนะฮะ
ซึ่งเสนอไปนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้กฎระเบียบอะไรต่าง
เรื่องการนับคะแนนอะไรต่างผมเข้าใจว่าทุกคนอาจจะเห็นด้วยแล้วก็ดำเนินการ
แต่ถ้าไปเป็นเรื่องบัตรใบเดียวบัตรสองใบก็ต้องถามพักการเมืองทั้งหมด
ท่านเห็นด้วยกันไหมไม่เห็นด้วย

แต่ถ้าพักการเมืองเห็นด้วยกันหมดเป็นเอกฉันก็ดำเนินการได้
แต่ถ้า พรรคการเมืองเองมีบางพรรคไม่ยอมหรือไม่เห็นด้วยมันก็ไปไม่ได้
คุณคุณวัฒนาค่ะถ้าสมมุติคุณวัฒนาจะ
ที่จะแก้แต่ละอย่าง
ผมพูดเนี่ยหลักการทั้งนั้นคุณจอม
เข้าใจเรียนเข้าใจแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงนี่ไปยากมาก
คืออย่างนี้ครับรัฐมนุนฉบับนี้มันเขียนขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟอำนาจเผด็จการ
ดังนั้นจึงต้องเอาอำนาจของประชาชนมา
มันจึงต้องจัดวางโครงสร้างอำนาจให้บิดเบือนแบบนี้
เพราะมันคือการสร้างรัฐราชการ
รัฐราชการมันคุมง่ายถูกไหมครับ
เพราะมันมีมันมีเรื่องวินัยมีคำสั่งมีอะไรทุกคนได้ดิบได้ดี

แม้แต่เรื่องสวก็ยังเอาผอบอเอาอะไรเข้ามาตรงนี้

ดิฉันแค่คิดว่าอันนี้น่าจะไปไม่ได้แน่
ก็ไม่เป็นไรก็ก็ คืออย่างนี้ฮะ

ทุกพักมันมีอำนาจต่อรองทั้งสิ้น
ผมกำลังบอกคุณจอมขวัญว่ารัฐบาลอยากแก้มากกว่าฝ่ายค้าน
และถ้าฝ่ายค้านไม่ยกมือให้มันก็แก้ไม่ได้
ถ้าไม่แก้อย่างที่ผมอยากจะแก้ก็ไม่ต้องแก้ก็อยู่กันไปแบบนี้

วันนี้เนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกเขียนมาเนี่ยตั้งแต่แรกเน
เขียนมาไม่ให้เพื่อสกัดพรรคเพื่อไทย
เพราะเชื่อว่าเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งไม่ให้ไม่ให้เป็นรัฐบาล
โดยเดิมเนี่ยคิดว่าจะไปนั่งอยู่ในคณะปฏิรูปแห่งชาติหรืออะไรคุมเรา
นาทีสุดท้ายเกิดเปลี่ยนใจอยากเป็นขึ้นมาก็เลยไปตั้งคำถามพ่วง
ให้สองร้อยห้าสิบสวเลือกนายเลือกนายกได้
ก็เลยเป็นต้นเหตุตัวเองต้องมานั่งขับรถคันนี้ที่ตัวเองไปตัดสายเบรกไว้

วันนี้ไอ้คนขับจะไปตายกลางทางเองก็ไปแล้วกัน
ถ้าแก้โดยที่เราไม่เห็นด้วยนะ
ที่ผมเห็นด้วยก็คือคุณเอาอำนาจให้ประชาชนเนี่ย

ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยผมก็ผมก็อยู่ได้ไม่ได้เดือดร้อน

สองท่านในทั้งหมดที่มีที่เขาจะนั่งคุยกันคือ สี่สิบเก้า
ลองนึกความจี๊จาดดูสิคะ

แต่ที่แน่อย่างที่อาจารย์ภัยบูลและคุณวัฒนาอธิบายไว้
คืออย่างน้อยมันจะถูกบันทึกเหตุผลหลักการความต้องการเอาไว้

เอาล่ะมันก็เรียกว่าคืบหน้าแต่มันจะเห็นเป็นรูปธรรมไหม